ที่มีรายงานบอกว่ามีราชวงศ์ของมาเลเซียนะครับเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
พระองค์นี้คือมกุฎราชกุมารรัฐยาโฮประเทศมาเลเซียครับ
อิบราฮิมนะครับมกุฎราชกุมารแห่งรัฐยะโฮของมาเลเซีย พระองค์โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนพระองค์
เล่าเหตุการณ์ขณะที่พระองค์แล้วก็เชปวนเบซาคาลีดาพระชายานะครับ
แล้วก็พระโอรสและพระธิดาอีกสี่พระองค์
ประทับอยู่ที่ล็อบบี้ของโรงแรมใกล้ๆกับสยามภารกร
พระองค์เล่าบอกว่าหลังจากได้ยินเสียงตะโกนนะครับ
คนตะโกนก็มีการวิ่งหนีเอาตัวรอด
พระองค์และทีมนะครับรักษาความปลอดภัย
รีบพาครอบครัวไปยังที่ปลอดภัยที่ชั้นใต้ดินของโรงแรม
ตอนนั้นก็คิดแต่ว่าคนร้ายมีกี่คนแล้วก็ใช้อาวุธอะไร

พระองค์ระมัดระวังแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือในทุกสถานการณ์
และขณะนั้นนะครับสิ่งที่รู้มีเพียงแค่เสียงปืนอย่างเดียวเท่านั้น
พระองค์ไม่มีข้อมูลนอกจากนี้เลย
พระองค์จะจำได้ถึงนาทีที่นะครับต้องปลอบพระโอรสแล้วก็พระธิดา
ว่าทุกอย่างมันจะเรียบร้อยนะครับปลอดภัย
พ่อแม่อยู่นี่แล้วแล้วก็บอกให้เขาก้มต่ำเอาไว้

นะครับก็ยืนนะครับเป็นกำแพงเพื่อป้องกันพระชายาและพระโอรสและพระธิดานะครับ
สิ่งเดียวที่พระองค์จะจะทำณเวลานั้น
ก็คือพาครอบครัวและทีมรักษาความปลอดภัยออกจากที่นี่ให้ได้
ขณะที่พระโอรสและพระธิดาก็ร้องไห้
กลัวแล้วก็ขวัญเสีย
ก็ได้พระชายานะครับที่คอยปลอบลูกเอาไว้
เมื่อรถมารับนะครับพระองค์ก็บอกให้พาไปที่สถานทูตมาเลเซีย
แต่คนขับแจ้งว่าสถานทูตสิงคโปร์นั้นอยู่ใกล้กว่า
จึงรีบติดต่อกงศูนย์ใหญ่ของสิงคโปร์ในรัฐยาโฮ

ก็ขณะนี้เนี่ยนะครับท่านปลอดภัยนะครับในสถานทูตแล้ว
แล้วก็ได้ติดต่อนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของมาเลเซีย

ขณะที่ต่อมานะครับเอกอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทย
ก็ได้ตามมาดูแล
หลังจากทุกอย่างนะครับราบรื่นปลอดภัยแล้วนะครับก็

พระองค์ก็ได้บอกว่านะครับดีใจแล้วก็ขอบคุณที่ครอบครัวและทีมของเราปลอดภัย
เหตุการณ์นี้เป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่พระองค์ท่านเคยเจอ
นะครับขอให้องค์อัลลอฮ์นะครับคุ้มครองดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์
แล้วก็ขอบคุณทีมรักษาความปลอดภัยและเพื่อนของเราจากสิงคโปร์และมาเลเซีย
ขอบคุณทุกคนและจะไม่ลืมความรู้สึกนี้เลยนะครับ